ชุดใหญ่ก็บอกว่าจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม
หลังจากจบนัดที่หกของไทยลีก
เพื่อเตรียมสู้ศึกบอลโลกรอบคันเลือกในรอบ สิบสอง ทีมโซนเอเชีย

ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับสาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ต่อด้วยเกมที่เจ็ดบุกไปเยือนญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
ถือว่ามีเวลาเก็บตัวก่อนล่วงหน้าสิบวันนะครับ
ซิโก้ก็บอกว่าหลังจากเข้าแคมป์ก็จะซ้อมแท็กติกทันที

จากการซ้อมกับต้นสังกัดในช่วงที่ลีกเปิดการแข่งขันแล้วอยู่แล้ว